แม่บ้านประจันบาน

ผู้ชายในฝัน มามา

ก็ยังพูดคุยกับหนุ่มหล่อคนนี้นะคะ

สถานการณ์สมมุตินะคะสำหรับผู้ชายในฝันของเรา

มาแล้วนะคะเจ็ดสถานการณ์สมมุตินะคะ

ที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยคือคนที่สำคัญที่สุดหรือเปล่า
จริงแล้วยกตัวอย่างอาจจะไม่ใช่กินข้าวกับสาวอะไรอย่างนี้นะ

ทีนี้คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องอะไรที่บ้านผมแบบครอบครัวใหญ่ไงฮะ
มีพี่น้องสี่คนแล้วก็ไหนจะมีภรรยาของคุณพี่ภรรยาคุณน้องสามีน้องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ

ภรรยาต้ายังไม่มาเลยฮะแต่ผมก็ไปของผมคนเดียวแต่ก็ครอบครัวใหญ่
ไม่เล่นไม่ ห้าม ระวังซ้อนกันแบบตั้งขนาดเนี้ย ห้ามแตะ
ทำแบบนี้ก็คือสร้างกติกาขึ้นมาบ้านดิฉันก็เหมือนกัน
ถ้าอยู่บนโต๊ะอาหารห้ามนะไม่ต้องออกมาเล่นทุกคนซุกเอาไว้

เราว่าสมัยนี้ไม่ดีหรอกสังคมก้มหน้า

ถ้างั้นก็ถ้าเกิดว่าอยากจะคุยโทรศัพท์อะไร

ไปค่ะถ้าคุณกำลังทำคะแนนจีบผู้หญิงสวยมากเลย

แล้วก็จะพาเธอไปดินเนอร์สุดหรูหลังจากทานอาหารเสร็จคุณเพิ่งรู้ว่า
ลืมเอากระเป๋าสตางค์มา คุณจะทำอย่างไร? ว้าย

สั่งเพิ่มเพื่อจะถ่วงเวลาไปก่อน

ให้คนเอากระเป๋าตังค์มาให้เรา
โอ้ สุภาพบุรุษอะ
เขาเรียกเป็นสุภาพบุรุษของจริงเนอ
ถ้าคุณนาวินต้าพาสาวไปนวดเท้า
กลิ่นแบบว่านาวินต้าท้อเลยอะ
จะพูดกับเขาว่าอย่างไรหรือจะทำอย่างไร

ผู้หญิงเท้าเหม็นนี่จบเลยนะ จบจริง

เพราะว่า อากาศร้อนขนาดนี้ด้วยใช่ไหม มันมีโอกาสจะมีกลิ่น

ก็เป็นแหล่งสะสมของ แบคทีเรียต่างๆ แบคทีเรีย
จริงเราก็ต้องพอเข้าใจได้นะ

ตรงนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ทางร้านชำระให้

ช่วงนี้แฟนคุณระแวดระวังหนักมาก
สาเหตุเพราะหมอดูทักเธอมา

แล้วคุณจะทำอย่างไร

ต้องใจเย็นกับอาการนอยแบบนี้
แล้วก็ต้องอดทนนะ

ทำให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเราไม่ได้ไปไหน

แสดงความบริสุทธิ์ใจ ต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจ

ใช่เหรอเออดีที่คนนี้ควรสนับสนุนนะ
แต่ว่าน่าจะอยู่ไม่ถึงแล้ว

เพราะว่าคือผมก็คงเอาเป็นเรื่องเล่นสนุก

มองเป็นเรื่องแบบว่าใสน่ารักดี

ผู้หญิงกับหมอดูนี่จริงคู่กันนะ
เพราะว่าเวลาเขาแบบไม่มั่นใจอะไรเขาก็
พอดูหมอมันพูดนิดหน่อยอะไรอย่างนี้
พอที่จะหาไกด์ไลน์ให้ชีวิตเขาบ้าง
แล้วพี่เชื่อด้วยหมอดูบอกว่าสิ้นปีนี้พี่จะได้ผัว
มาฟังอันนี้ดีกว่าค่ะ
คุณไปจีบสาวคนนึงเธอบอกว่าอุ๊ยชอบพี่ต้ามาก
และตกลงจะคบกับคุณแต่
ขอไม่เปิดเผยขอคบแบบเงียบไปก่อน

ทำไมถึงไม่เปิดนี่อันนี้คือสาเหตุที่สำคัญมาก

ถ้าสมัยเด็กหรืออะไรอย่างนี้อาจจะมีอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ยังไม่อยากให้พูดว่าเป็นยังไง

ทำไปเถอะพูดไปเถอะเอาแบบง่ายอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยิ่งมันมันก็ยิ่งชัดเจนใช่ไหมฮะใช่ จริง
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องคบไม่นาน ดูกันแป๊บเดียวก็พอสำหรับเคสนี้ค่ะคุณผู้ชม น่าจะไม่นาน
แต่ว่าคุณไม่ชอบเลยจะทำยังไง?
อืมก็คงต้อง เออจริง ๆ ก็คงต้องใส่บ้างเพื่อเอาใจอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ทำไมมันสนุกสนานอย่างนี้คุณแม่
มีอีกอีกหนึ่ง สถานการณ์ อีกหนึ่ง สถานการณ์คุณตั้งใจพาแฟนไปเปิดตัวที่บ้านนะคะแต่ วันนั้นรู้ก็รู้นัด กันแล้วว่าจะไปเปิดตัวที่บ้านเอาอีกเอาอีกเอาอีกค่ะ อืม
แฟนใส่กระโปรงสั้นจุดจูมาเลยไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่คุณจะทำอย่างไร

เราก็ต้อง เสมอเดินมาเสมอเลย เสมอเลยอะ
สั้นเสมอกัน เสมอกัน เราก็ต้องเราต้องแก้ไขสถานการณ์ก่อนนะฮะ เราก็บอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเอ่อผมก็คิดว่าขาของคุณก็สวยดีนะครับ อืม เฮ้ย

ถ้ามีแบบกระโปรงหรือเราอาจจะให้เขาเปลี่ยน
นึง อ๋อเปลี่ยนบอกว่าอุ้ย พี่ว่าไม่เหมาะมั้งหรืออะไร แต่จะพูดเลยนะ ใช่ฮะเพราะว่าอันนี้ผมแน่ใจเลยฮะถ้าเกิดไปเจอ
คุณแม่วันแรก ใช่ ปั๊บ ฉันเป็นแม่คนฉันเข้าใจเลยนะ แต่บางทีก็พูดไม่ได้ค้ำคอ ลูกรักเขาบางอัน
แม่ผมนี่มามาเลย แต่ไม่สับหน้าเขาจะมากระซิบข้างหลัง สับหน้าเลยเหรอ อ่าใช่เลี้ยงก็ไปกระซิบข้างหลัง ไม่สับหน้าแล้วบอกว่าลูกไปเตือนอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้นนะ
บอกว่ามันไม่งามเห็นแม่พูดจาบ้าบอคอแตก
แต่แม่เป็นคนถือสานะ ใช่

หรือกางเกงใหม่เขาใส่ได้คงจะให้ใส่

ใส่ก็ได้พี่เดี๋ยวหนูถอดไปได้

ถ้าเป็นพี่นะพี่ยุบทิ้งเลยวันนั้นไม่ต้องเจอ เผื่อหาไม่ได้ไง เนาะ ไม่เจอเลย ไม่เจอ ใช่ใช่ เออเราว่าเลิศมากนี่เจ็ดสถาน
สมมุติจบแล้วเหรอ เฮ้ยทำไมมันเลิศอย่าง จบแล้ว

ไม่เบาเนอะ อุ้ยแต่ก่อนเพื่อน ไม่เบา
ก็แสบมาก่อน โอ้เขาแสบอยู่แล้ว
เวลาผู้ชายในฝันของเราพักสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกับเขาต่อค่ะ